คุณผู้ชมคะการนวดไทยโด่งดังไกลไปทั่วโลกนะคะ

นวดไทยเตรียมที่จะได้รับการผลักดันนะ

ให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
โดยตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล

ต่อที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกค่ะ
นาวากาตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
เปิดเผยว่าขณะนี้กำลังเร่งผลักดัน
นวดไทยเป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรมค่ะ
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเห็นชอบในหลักการเรียบร้อยแล้ว
สำหรับการนวดไทยที่จะผลักดันให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
ประกอบด้วย สาม ประเภทนะคะ
ได้แก่นวดแบบราชสำนัก นวดแบบเฉลยศักดิ์ และนวดแบบพื้นบ้าน
ซึ่งแต่ละภาคก็จะมีความแตกต่างกันค่ะ

บีบนวดกดคลึงคลำขยำ
โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้หารือร่วมกับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
กระทรวงวัฒนธรรม สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ ภาคเอกชน
ทำการรวบรวมข้อมูลหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวกับการนวดไทย
รวมถึงข้อมูลการประกอบวิชาชีพนวดไทยที่สร้างรายได้
ทั้งในสถานบริการนวดเพื่อส่งเสริมสุขภาพโดยตรง
และในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพทั้งในและต่างประเทศ
ซึ่งคาดว่ามีกว่า ยี่สิบ ประเทศค่ะ
นำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการพัฒนาประเทศไทยให้
ศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพประมาณเดือนธันวาคมนี้ จากนั้นก็จะเสนอให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
เพื่อนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารของคณะกรรมการมรดกโลก
ซึ่งจะมีการประชุมที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสทุกปี
สำหรับการนวดไทยข้อมูลล่าสุดในปี สองพันห้าร้อย
ทำรายได้ให้ไทยจากเรื่องของสปาเนี่ยนะคะ
มูลค่าอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท
อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของโลก
ซึ่งรายได้ทั่วโลกจากสปามูลค่าอยู่ที่ สามแสนห้าพัน ล้านบาทค่ะ